สวัสดี ค่ะ ข้าว ใส่ ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ ข่าว ใส่ ไข่ สด ให้เยอะ อ่าคุณเนี่ยคุณแต่งตัวสวยมากนะคุณ

นี่ไงเขามาแล้วถามกูสิวันนั้นเขามาว่าอะไรวันนั้น
เมาอะไม่เอาไม่อยากถามอะ ทำไม

เมาเข้าไป ทั่ว แก อ๋อโน่นโน่น โน่นโน่นโน่นเปิดตัวแฟนโน่นอีโน่น ไม่มีมันแฟ

นะครับพุ่งชนที่บริเวณลำคอนะฮะในทะเลบริเวณพื้นที่อำเภอแหลมงอบนะครับจังหวัดตราดในระหว่างการฝึกนะครับซึ่ง ก่อนที่จะพามารักษาตัวได้เนี่ยนะครับก็เสีย
เลือดมากนะครับสุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมา
มานะครับ ในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนนักเรียนครูฝึกและก็เจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยได้ทำการปฐมพยาบาลในชั้นต้น แล้วก็รีบนำตัวขึ้นฝั่งนะครับที่
บริเวณนากุ้ง จากนั้นเนี่ยได้นำ
ขึ้นรถชาวบ้านในพื้นที่ แล้วก็นำส่งที่โรงพยาบาลแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ แต่สุดท้ายเสียชีวิตใน
ต่อมา โดยสาเหตุการเสียชีวิตขั้นต้นนะครับที่แพทย์วินิจฉัยบอกว่าเสียเลือดมาก เนื่องจากมีเลือดไหลออกในช่องปอดด้วย โดยหน่วยนะครับได้มีการลำเลียงศพ
นักเรียนลาดตระเวนจ่าโทเกรียงศักดิ์เพ็งพินิจมาบำเพ็ญกุศลนะครับเป็นกุศลนะครับ ที่สถานกองทัพเรือพื้นที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ ทางด้านคุณแม่นะครับนางพันนีก็ได้มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าได้ทราบข่าวเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้ว่าลูกชายตัวเองเสียชีวิตขณะที่กำลังฝึกภาคทะเลนะครับบริกุศล เวณทะเลอำเภอแหลมงอบทั้งที่จะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าไปเจอปลานะครับที่ตกใจเนี่ยพุ่งขึ้นจากทะเล ลอยขึ้นไปบนเรือยางก่อนจะชนโดนหน้าแข้งของเพื่อนทหารที่อยู่บนเรือยางหลังจากนั้นปลาเนี่ยอืม
แล้วก็ไปชนใส่ลูกชายนะครับโดยลักษณะ

ปลาร้าของเป็น แผลฉกรรจ์ เลือดเนี่ยไหลออกมากนะครับกว่าจะนำตัวเข้าฝั่งได้ก็ต้องใช้เวลานาน อืม My God.
เป็นชั่วโมง เ พราะจุดที่ทำการฝึกนั้นอยู่ห่างจากชายฝั่งถึง สิบสอง กิโลเมตร ทั้งนี้ ปลา
แล้วให้ซื้อแกงเขียวหวานเอาไว้ให้ด้วย

คนเราไม่น่าจะไปเซ่นผมบางภูเขาไง
วัสดุลอยน้ำกลางทะเลป่าเต็กเล้งเขาบอกไม่
ดุร้ายนะครับในทางกลับกันเนี่ยเป็นปลา
ขี้กลัวตื่นตกใจนักดำน้ำเจอเป็นประจำนะครับไม่ใช่ปลาหายากอะไรกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่า
เฉพาะจริงๆนะครับคาดว่าปลาเนี่ยคงตกใจจากจุดอื่นแล้วพุ่งหนีมาทางนี้ปลาไม่มีพิษนะครับแล้วก็ไม่จู่โจมด้วยการพุ่งเข้าแทงด้วยน่าจะเป็นเหตุบังเอิญ
ที่ทราบเนี่ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยในเมืองไทยนะครับ เมืองนอกเนี่ยมีอยู่บ้างแต่แค่บาดเจ็บนะครับแต่จะมี ก็ใช่

อะแล้วมันก็จะมีปลากระเบนใช่ไหมหางมันก็จะแหลมเปียบเลยใช่ไหมเยอะ มากเลยไม่ก็คือถ่ายมันไม่ทำอะไรแต่เผอิญเนี่ยมันมี ฟาดไหม
ช่วงขยับขาไปนิดนึงอะแล้วมันตกใจ ไปโดนหางเนี่ยเสียบเข้าไปเธอรู้ไหมเลือดไหลไม่ไม่หยุดเลย อะแบบแล้วแบบเดินไม่ได้ไข้ขึ้นบวมส่งโรงพยาบาลแบบว่าเป็น ไม่หยุด
เข้าไปเลย คือเขา ตกใจแค่นั้นเองสัตว์เนี่ยกลัวคนจำไว้ นะ อืมสัตว์เนี่ยกลัวคน อืมอืม อืม ฮะ ไม่เนาะคนอย่าไปกลัว อืม
สัตว์เลยแต่ก็นี่ก็เรียกว่าดวงเนาะถึงที่ ตายเห็นไหม ดวง

ทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้กระทำร้ายนั้นได้รับอันตรายสาหัส
ร่วมกันก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิด
สภาพคุณภาพประมาณโอ้โหยาวมากเลยคดียาวๆเนอะเดี๋ยวนี้เนาะ
ปริมาณหรือสาระสำคัญประการอื่นอันใดเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเจอคดีอย่างนี้นะฮะ โดยทุจริต เออ

คดียังไม่จบค่ะ ยังไม่จบค่ะคดีคดีอะไรอะ ข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนคือข้อมูลคอมพิวยังไม่จบค่ะคือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดย ประการที่น่าจะเกิดความอุ้ยยังไม่จบอีกค่ะโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายอ่า ยาวขนาดนั้นเลยสามสามบรรทัดใช่ไหม อืม
แก่ประชาชนอันไม่ใช่ความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอา ตาย ฉัน นั่งอ่าน กี่บรรทัดเนี่ย คดีอะไรหนึ่ง เธอคดีเธอข้อหา ข้อหา เธอข้อหาบรรทัดที่หนึ่งข้อห้าบรรทัดกันใช่ ข้อหาห้าบสามบรรทัดMasterpiece Suspicion เออเออ ห้าบรรทัดห้าบรรทัด รรทัดอ้าวง่ายๆ ภาษาชาวบ้านอย่างเราดีกว่า ผู้ต้องหาสองคนนี้ได้แอบอ้างใช้ชื่อโรงพยา ว่ามา
บาลมาสเตอร์พีซซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายในภาพลักษณ์ พี่แล้วก็องค์กรสร้างความเข้าใจผิดให้แก่ผู้บริโภค หรือ ผู้ใช้บริการนะฮะแล้วก็สังคมดังนั้นเพื่อให้เกิด โอ เคอืม อืม
ความเข้าใจตรงกันโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซเนี่ยตอนแรกเมื่อก่อนเริ่มต้นเดิม

ถานเสริมความงามภายชื่อภายใต้ชื่อ Masterpiece Clinic ดารา ใช้ดาราเยอะๆเนาะ เมื่อก่อน เราก็ทำฟรีๆไงเธอ Masterpiece Clinic ไงเมื่อก่อน อ้าวทำไมคุณมา อ๋อไม่ใช่อู้ ดาราไปทุกคน อ้าว อ่าฮะ ใช่ ไม่เคยไป

ก็คือเขาเช่าที่นั่นแหละเช่าสถานที่เพื่อประกอบกิจการด้านบริการความงามจนเมื่อเดือนพฤษภาคมใช่
เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย Masterpiece Clinic พัฒนาตัวเองเป็นโรงพยาบาล เมื่อพัฒนาตัวเองเป็นโรงพยาบาลมันก็ต้องใช้สถานที่ใหญ่ขึ้น เขาจึงคำนึงถึงความสะดวกของผู้ใช้บริการแล้วก็รองรับอือ ฮึ
พัฒนาตัวเองเนี่ยสำหรับกิจการทางอนาคตเขาก็เลยย้ายไปอยู่แถวถนนสุโขทัย เนาะเขตดุสิตเนี่ยนะ ในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันเนี่ยผู้ต้องหาที่โดนจับในข้อหาอะไรให้มันใหญ่ขึ้น
ที่เมื่อกี้ห้าบรรทัดเนี่ยนะฮะ โดนจับคุมเมื่อวานนี้ ทำการไปเช่าที่ของ Masterpiece ต่อ ก็ไปเช่าที่ที่เมื่อก่อนมันเป็น เออเออ อ๋อ
คลินิก มาสเตอร์พีซ ก็ไปทำการเช่าที่ต่อ ฮะ โอ้โห เธอเขาใส่โกยกทรงไหมเธออย่างนี้ เออเออ ก็ที่เขาทำหน้าอกใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ฮะ หูนมนี่ใครเนี่ย เนี่ย ใส่สิ ใช่สิ
โดยขณะเดียวกันก็ไปแอบอ้างว่าไอ้ที่ที่เช่าเนี่ยก็คือ Masterpiece นั่นแหละในการทำผ่าตัดศัลยกรรมสร้างความคลุมเครือกับผู้ใช้บริการจนเป็นผลเสียหายสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงกับโรงพยาบาล Masterpiece นะฮะก็จึง เออเออ
เรียนว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้อง แค่นั้นเอง นมเน่าอะเธอเออ อะไม่เกี่ยวนะ อะของพี่อะไรครับต่อไปครับอันนั้นเองใช่ของดิฉันเนี่ยอยากผอมไหม อยากผอมกันไหมกินแมงสาบสิกินแมงสาบ จริงกินแมงสาบแล้วผอมได้ แมลงสาบเนี่ยแหละไม่รู้จักแมลงสาบ เหรอ เออโธ่เธอไม่รู้อะไรกรณีเนี้ยเขาได้แชร์กันเลยนะคะในข้อมูลของสัง อยาก ทำไมฮะ อุ้ยบ้า แมงสาบที่ไหน ตายอะ ตาย ล่ะเธอ
คมออนไลน์กันเลยทีเดียวนะคะในประเทศจีนเนี่ย
เขามีการเชิญชวนนะให้รับประทานแมลงสาบนะซึ่งมีคุณสมบัติเป็นยาอายุวัฒนะนี่ไงกลัวตายกันนะก็กินสิ
จะได้อยู่กันแบบว่าอายุยืนยืน อ้าวก็เห็นแช่งกันไปแช่งกันมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินไม่อย่างเงี้ยเลยเฮ้ยอยากแหยงอะตายเขา เลี้ยงเป็น ฟาร์ม เขาเลี้ยงเป็นฟาร์ม นะ อุ้ย อะไร แล้วกินกันยังไงอะ นี่เขา ทำอะไรเนี่ยเขา เลี้ยงเป็นฟาร์มเลยเลี้ยงทำไม
ก็เป็นยาอายุ วัฒนะแล้วก็ สามารถลดความอ้วนได้อ้าวจะบอกเลยนะคะว่าเขาเพาะพันธุ์เนี่ยขนาดใหญ่มากๆเลยนะและใหญ่ที่สุดในโลกของจะไปทำยา อี
จีนด้วย ความเป็นจริงแล้วเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆ ของ แมลงสาบ เนี่ยล้วนมี ประโยชน์นะ จะบอกให้ ใน นี่ หมอแลบแพนด้านะหมอแลบแพนด้านะ
ทางการแพทย์แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้แล้วก็มองข้ามแมลงสาบที่ขยักแขยงอันนี้ใช่ปะซึ่งบริษัทที่แปรรูปแมลงสาบนำไปผสม
แก้หวัดได้นะรวมถึงยาแก้ปวดท้อง
ชนิดเลยทีเดียวแต่ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อน
นะว่าแมลงสาบบ้านกับแมลงสาบในการทดลอง หรือว่าที่เพาะอยู่ใน ไม่เหมือนกัน

ความแตกต่างกันในเรื่องการควบคุมความสะอาดเท่านั้น ต่างกันเรื่องความสะอาดนะนั้นที่มีความ
ปลอดภัยเนี่ยก็เพราะว่าเขามีการควบคุม แล้วก็ไม่มีเชื้อโรคสำหรับที่จะนำมาใช้ใน
การบริโภค ดังนั้นเนี่ยนะคะ
นายปิติ มงคลางกูลเนี่ยนะคะนักกีฏวิทยาเนี่ยเขาก็เป็นคนบอกว่านะคะโรคติดต่อ
นำโดยแมลง กรมควบคุมโรคเนี่ยกล่าวว่า
ทำความเข้าใจว่าแมลงสาบบ้านกับแมลงสาบที่เพาะเลี้ยงเพื่อทดลองมีความแตกต่างกันใน
ส่วนเรื่องของการลดความอ้วนนั้นก็อาจจะทำได้คล้ายกับการบริโภ

แมลงเนี่ยมาทดแทน เออเข้าใจไหมแองจี้อ้วนๆอยู่ผอมได้แต่สามารถที่จะ ลดความอ้วนได้หรือไม่นั้นเนี่ยนะคะก็ยังเคยเห็นผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะเหมือนกับประเทศอื่นที่เขาแบบ แองจี้เธอกินสิ
ว่าขาดแคลนอาหารก็ เลยกิน แมลงสาบแทนไง มันก็เลย ผอมใช่ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะอืมอืม ไม่มีอะไรจะกินกันแล้วเหรอ
บริโภคแมลงสาบเนี่ย ถ้าเป็นแมลงสาบบ้านหรือตามธรรมชาติเนี่ย เสี่ยงได้มันมีพิษ
อายุขนาดนั้นนะไม่ด้วยและสูงถึง๔๓๐๐เมตรด้วย
ในขยงขยะอะไรเงี้ยอยู่ใต้ถุนใต้อะไรเงี้ยแล้วก็มีเชื้อโรคตามมา ติดที่ปีกที่ขาที่อะไรเนี่ยนะคะอาจจะติดเชื้อได้แต่ต้องใช้เฉพาะอันที่เขาเพาะเลี้ยงเท่านั้นโอ เค อืมอืม พี่หนุ่มคนที่เป็นข่าวจระเข้เลี้ยงเป็นลูกนี่เราเคยสัมภาษณ์เขาป่ะเมื่อก่อนนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเราเคยสัมภาษณ์เขามา ก่อนใช่ป่ะที่เมื่อก่อน พิษณุโลกเราเคยไปสัมภาษณ์เขา ใช่ป่ะที่เขาบอกว่าเป็นจระเข้มา ลูกไอ้ทองไง ชื่อไอ้ ทองไง เออ น่า จะจะใช่นะมีทองกับไอ้เงิน ทองชื่อ ทอง
ว่าจริงเหรออายุนายก็เป็นคนออสเตรเลียนะคะ

หนึ่งแล้วล่ะ แต่ก็ตอนนี้มัน ยี่สิบ ปี เราสัมภาษณ์เมื่อเกือบสิบปีที่แล้วเนาะ จำ ได้ว่าเขาอยู่ที่พิษณุโลกใช่ไหมแองจี้ ซึ่งคือเราเคยถามเขาตอนนั้นถามเอ้าแล้วอยู่ดีจระเข้ตัวนี้มาอยู่ด้วยได้ไงเ ขาบอกว่า เขาก็ซื้อมา อืม เพิ่งมาดังตอน นี้มาดังตอนนี้ นานละ เออ ใช่ใช่เขาบอก เขาซื้อมา
แต่เขาบอกว่า น่าจะถ้าใช่เรื่องราวเดียวกันนะ เหมือนกับว่าเนี่ยเอ๊ะใช่แล้วล่ะกันใช้ยังไงมีใบสงใบสีอะไรเงี้ย นี่ไง ใช่แล้วล่ะ เขาบอกว่าเมื่อที่จริงแล้วเขาไปที่วัดแล้วตรงตัวเดียวกันใช่ไหม เออ ไอ้ทองไง อืม อืมอืม

เหมือนเจดีเป็นอะไรอย่างงี้เขาขุดไปแล้วก็เจอดาบ ก็เลยเหมือนไอ้ตัวเนี้ยมันมันก็เลยมาเฝ้าดาบเขาว่า
อย่างนั้นนะตอนนั้นนะเมื่อสิบกว่าปี

ขนาดใหญ่ฮะเดินมาภายในบ้าน
เป็นภาพชินตาของชาวบ้านชุมชนวัด
พันปีมาตลอด ยี่สิบ ปีแล้วพี่หลังจากที่คุณคณาทิพย์นาทิพย์หรือแดงพันปี อายุของเขานี่ใกล้เคียงพี่หนุ่มห้าสิบสาม ปี อืม ตบ ปากยังไม่ถึงผมยังไม่ถึงขนาดนั้น ก็นำจระเข้ตัวนี้มาจากนครสวรรค์ ไอ้นี่มันมดดำหรือไอ้เข้นะที่เห็นอยู่นี่มัน นี่มันไอ้เข้นะฮะ แหม คือเขาบอกมาเลี้ยงไว้ให้ลูกๆแล้วก็เด็กๆใน

อยากจะอยู่เงียบไม่อยากเจอคนเขาก็จะไปนอนอยู่ชั้นสอง ชั้นสอง นอนสิ คือ ที่สำคัญเนี่ยนะ
แดงเนี่ยมีลูกอยู่สองคน ตื่นเช้าก็มาปุ๊บเนี่ยเรียก อืม
หาลูกเสร็จปุ๊บต้องถามเลยพ่อทองจ๋างพ่ออยู่ไหน เดินตามหาไอ้ทอง นี่ อ๋อเหรอ เมื่อก่อนเด็กๆมันก็เล่นกับโตขึ้นมาพร้อมกับทองเนี่ยแปลกอยู่อย่างนึงคุณเห็นไหมห้องที่ตาทองอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาเรียกว่าห้องฤาษีเธออุ้ยทำไมเธอลองอุ้ยเธอมาเที่ยง เธออ่านนะเมื่อเที่ยงเธออ่านไป อืม อุ้ย อุ้ย
ใจไง คือห้องที่ตาทองอยู่เนี่ยคือห้องปู่ฤาษี ภายในบ้านของคุณแดงพันปีเนี่ยเพราะว่าห้องพระที่เจ้าเจ้าเจ้าของชื่นชอบเข้าไปอยู่เนี่ยจะปิดประตูไว้ไม่สามารถเข้าได้จึงเข้า เออ

มันชอบไปนอนสงบนิ่งอยู่ที่เนี่ยอยู่ใต้โต๊ะแทนนะฮะแดงพันปีบอกว่าที่มาที่ไปของเจ้าทองเหรอสมัยก่อนนะ
ตนเองก็ได้พาลูกแล้วก็ครอบครัวไปเที่ยวดูจระเข้ที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านเขาเนี่ยซึ่ง เป็นสัตว์หา เออเออ
นางก็เลย
จะดุร้าย แต่เจ้าทองเนี่ยลักษณะคือนิสัยไม่ดุร้ายจึงนำออกจาก อืม
เนี่ยมาเลี้ยงแบบปล่อยแล้วก็ปล่อยเขาเดินไป
เดินมาภายในบ้านเป็น จระเข้เฝ้าบ้าน เออนี่
ส่วนเจ้าเงินน่ะต้องเลี้ยงอยู่ในบ่อจน
ถึงปัจจุบันเพราะมันดุ ไม่มีใครกล้า ไปบ้านนะ ดุ ไอ้เงินมันดุ เขาบอกว่าเจ้าทองไม่ใช่สัตว์ที่ดุร้าย เจ้าของเขา ยืนยันเลยหากไม่มีใครไปทำร้ายเขาก่อนหรือไป เออ เออ
เจ้าทองก่อนต่างคนต่างอยู่ตนเองเป็นคนเลี้ยง
อย่างเดียว คืออย่าไปโดนหางเขานะบางครั้งเนี่ยก็สามารถจับหางได้ก็บางครั้งได้อยู่ อ่า

ยก็คนไม่ แตกตื่นเหรอวะ เป็น ฉันฉัน ตกใจ เหมือน กันนะเหรอ มัน ชินเพราะว่าเขาก็จะไป ไปไปไปนอนอยู่ตรงกลางถนนอะไรอย่างเงี้ยเออเออเดินไปส่งเดินไปส่ง นี่ไง ฉันว่านะ หนังตรงท้องต้องเรียบเนียนแน่ๆเลย เพราะว่าเลี้ยงอยู่ในบ้านเนี่ยไม่โดนคู่ทำไมอะ
ได้ไม่ฟุ้งซ่านอืม เหมาะมาสำหรับการทำกระเป๋า
ไม่ได้นะเขารณรงค์อยู่นะ โอเคเหรอที่บ้านมีกี่ใบอะของมึงยังไง เอาละค่ะมาดูคุณยายอายุร้อยสองปีไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีมารยาท คุณยายอายุร้อยสองปีนะคะไอรีนโอเชียนะซึ่งก็ต้องบอกว่า สุด มีมีมีเชิญครับ คุณยายทำไมคุณยายทำไม

จะแบบว่าไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว ว่าสามารถกระโดดร่ม อืม
ธา ได้ในอายุขนาดนั้น น่ะ ไม่ด้วยและสูงถึงสี่ร้อยสามเอ้ย สี่พันสามร้อย เมตรด้วย นี่ ดูสิ คะ เออ ใช่เขาเป็น คนออสวายหัวใจไม่ วายเหรอ อุ้ยตายพี่ดูสิ นางเดินไม่เหมือนคน แก่เลยอายุ ร้อยสองปีพี่หนุ่มดู อายุนาง หนึ่งร้อย บ้าจริงเหรอ
เหนือเมืองทางใต้ของออสเตรเลียนะ คะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ คะอายุ หนึ่งร้อย สองปี ร้อย ร้อยสองปีกับอีกหนึ่ง นี่ ไงนางโดดนะ นี่ ไงนางใส่ท่อช่วยหายใจอะ ไม่แต่นาง ก็
รอเพียงแต่เอาหนังสือ Guinness Book เนี่ยนะคะมาตรวจสอบยื
ยันนะคะจะได้บันทึกเป็นสถิติโลก ว่าคุณยายโอเซีย โดดร่มหาทุนเข้า

ตลอด มดดำไล่ออกจากบ้าน ไอ้บ้า บ้า ทำไมครับ นี่แต่ว่าแม่ฉันแม่ฉันคงไม่โดดร่มอะแต่ว่า ก็ยังแบบ เก้าสิบสาม ยังเดินได้ ไม่ขึ้นนะกลัวไม่ขึ้นนะนี่ เดินได้ขึ้นบันไดสามชั้นเอ้ย ขึ้น สาม แข็ง แม่พี่ เท่าไหร่ละ อุ้ยเห็นไหมล่ะนาง ดำไปดำน้ำสิพาแม่ไปดำน้ำ นาง ยังเดิน นางยังเดินได้อยู่ไหม แข็ง แรง นางยัง ทำห่อหมกอยู่ไหม
ทำแล้วก็จำได้หมดทุกอย่างไม่เป็นอัลไซเมอร์เพราะเล่นไพ่

ไอ้ยอดที่คนค้นหา ชื่อเนี่ย เออเออ เออเอ
ชื่อไหนที่มีคนพูดถึงมากที่สุด
ในรอบปีนี้เดี๋ยวเรากลับมาสรุปให้คุณฟังกันฮะ

ถ้าช่วงใกล้ปีใหม่เขาจะต้องดูว่า
ดาราคนไหนคนพูดถึงมากที่สุดก็ต้องดูจากหนังสือพิมพ์อะไรอย่างนี้เนาะเออเออเออ ใช่

กันมาแล้วนะฮะเขาบอกว่าบุคคลที่ถูกค้นหามากที่สุดโดยคนไทย
คนไทยค้นหามากที่สุดในปี สองพันสิบแปด ได้แก่สาวแมทภีรนีย์คงไทยฮะซึ่ง
เป็นผลพวงมาจากช่วงข่าวยอมรับว่าศึกษาดูใจกับสงกรานต์นั่น
แหละเตชะนรงค์อดีตสามีของคุณแอปทักษะออน หลังจากนั้นเพียงไม่
กี่วันคนค้นหาชื่อของแมทกันเต็มเหนียวมากๆเลย ขึ้นอันดับหนึ่ง
ด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเรื่องดังกล่าวเนี่ยคนเข้าไปคอมเมนต์เนี่ย
ไอ จี นี่เรียกได้ว่าถล่มทลายแต่ขณะเดียวกันยอด ไอ จี ของแมท
ก็สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเกินความคาดหมายแล้วก็แมท
นะพี่อันดับสองก็ยังเป็นของคนในวงการบันเทิงอยู่ กัปตันชล
อันดับสามเนี่ยแหละเหล่าโอตะทั้งหลายแม้กระทั่งจัดคอนเสิร์ตอะไร
เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเพลงมีอยู่ไม่กี่เพลงแต่คนไปรอซื้อตั๋วของเขาเนี่ยมหาศาลเลยจริงๆ
อันดับสี่ คนในวงการบัน
เทิงที่ติดโผหนึ่งในสิบนะฮะ

พระผัว กิ๊บหลุดเห รอแฟนกิ๊บหลุด ก็นี่ไงที่ลูก ที่

เอออ๋อตอนนั้นเนาะ

ข่าวพวกนี้เธอจะแม่นแม่นนะแองจี้
ที่จริงข่าวคุณแม่เกือบขึ้นนะอยู่อันดับที่สิบเอ็ด อีผีบ้า
search หาน้องพลอยเจอชื่อคุณแม่ ไอ้ไอ้ที่เดี๋ยวกระโดดถีบปาก
นะ แป๊บเดียวใช่ไหมนางดันไปเลยอ้าวอันดับ
ที่ห้าปรากฏว่าเป็นพระพี่ เป็นพระที่คนอยากจะรู้
จักที่สุดคือ ครูบาบุญ ชุ่ม เราจำครูบาบุญชุ่มได้ง่ายๆเลยครับ อ๋อบาบุญ ชุ่ม
ตอนที่ถ้ำหลวงกับสิบสามหมูป่าตอนนั้น ครูบาบุญชุ่มเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งองค์ฮะ ฮะ
ที่คนไทยเนี่ยอยากจะอยากจะเข้าไปกราบนมัสการ แล้วก็ถือเป็นครูบาบุญชุ่ม fever นะ อืม อืม
ที่มีสายสิญจน์กัน ในมือกันเลย ต่อกันด้วยบอยสกล ฮะ โอเค
คุณจำได้ไหมคุณกัญชัย คุณ คุณเล่นไลน์กับใครอยู่อะ จำได้สิบอย สกล ไม่ พี่หนุ่มจำได้ดีว่า

บอยสกลที่แอปว่าเป็นเออนิสิตจุฬาแอปไป แอปมาได้ไปถือป้ายถือป้ายเขาจริงๆ อืม
ที่ทั้งที่ตัวเองเรียนรามคำแหง นี่บอยสกลนะอ้าวอันดับเจ็ดคำว่าพาคินโตโน่เหรอ เออ

ภาคิน ภาคิน ภาคิน ภาคิน
ที่แบบว่า ไม่มาแต่งงานอะ

คนบ้าเนาะคนเรามันก็ บ้า มันปังไง
เนาะ ที่ตอนนั้นเขา บอกว่าขนมปังไส้กรอกขายไม่ได้สามวันสามคืนอะขนมปังอันใหญ่ๆไง
คนไม่กินขนมปังไส้กรอกสามวันสามคืน
แล้วคุณดูไหมคุณดูไหม ก็ดูอะ

หนูเข้าใจ พี่ น่ากลัว อ้าว พา คิ นพาคิน

เบลล่าใน Google เขา จัดให้เป็นแพ้สิ เบลล่ายังแพ้พาคินอีกเหรอ
แพ้ทุกอย่างเบลล่าแพ้ทุกอย่าง
เบลล่าแพ้บอยสกลแพ้พาคิน
แพ้เออมาอยู่ที่แปด อ๋อเหรอ อันนี้เขามุมดีไง คนดีอย่างเงี้ย

ติ๊กบิ๊กบราเธอร์อยู่ดีๆติ๊กบิ๊กบราเธอร์เพิ่งมาไม่กี่เดือนเนี่ย
ตั้งแต่ว่าท้องกับสอนราม เออ เขามีการปะทะฝีปากกับคนชื่ออะไรนะ ฝนใช่ไหม
โป๊ป โป๊ปก็น่าจะมาจากบุพเพสันนิวาสนั่นแหละ เนาะอืมอืม ใช่เท่านั้นแหละ อืม อืม นะฮะ
อ้าวโอเคอ้าวพี่ม้า มาดราม่านี่ไฮโซแพทริกกันหน่อยดีไหม นะ อืม
เพราะว่าแบบว่ารู้สึกว่าจะมีภาพหวานเวอร์กันเกิดขึ้นเลยทีเดียว
แบบหวานฉ่ำๆนะคะอยู่ดีก็ไม่วายมีดราม่านะเข้ามานางเอกบาร์บี้ขวัญ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนี่นี่นี่ที่เข้าไปเที่ยวทะเลกัน แล้วก็มีภาพสวีทหวานแหววอย่างเงี้ย
ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะในทำนองที่ว่าอุ้ยลงรูปสวีทหวานตลอดตลอดเงี้ยบางคนนะ
ก็มีมาในแนวแอนตี้ไฮโซแพทริกบอกว่าไม่เอาคนนี้ได้ไหมเออเอาต้องไปยุ่งอะไรเขาวะ
และ อื่นๆอีกเพียบเลย เจ้าค่ะ เออทำเอานะคะ ไอ จี ร้อนระอุเพราะว่ามีอีกฝ่ายหนึ่งนี่นะคะ อีกคนชอบ ก็ใช่ ไง
ขออนุญาตทุกคนด้วยเหรอฮะเอออันนี้ก็ถูกของมันนะนะ ในขณะที่สาวขวัญเองเนี่ย เนี่ย
นะก็ไม่รีรอก็เข้าไปตอบทันทีเลยแล้วก็พูดว่าพูดแบบนี้มัน
ควรเหรอคะ เออความสุขล่ะคะความทรงจำของขวัญขวัญเลือก เออขวัญตอบนะ
ด้วยแล้วนะคะโอ๊ย แค่นี้ ขวัญว่า เออ เออ ขวัญว่า นางเหนื่อยอยู่แล้วไหนจะต้อง แจ้งความตู้เย็น ผู้รับ
เหมาธนาคารอะลองสรุปยอดที่ผ่านปีที่ผ่านมาดาราคนไหนมีเรื่อง
คนมากที่สุดขวัญอุสามณีถ้าไม่ติดกูให้เตะเลยอะแองจี้
เยอะมาก เลย ตู้ เย็นผู้รับเหมาธนาคาร อะไรอีกอะ ก็เอาเขาไป ธนาคารแต่นางล่องเรือหรูๆนะ
จ้าของเรเนซองไงเธอ เขาเป็น เจ้าของโรงแรม เรเน ซองไง เออใช่ ไงใช่ไง รู้รู้อยากไป เออใช่ เอาไปไหม ล่ะอยาก ใช่อยากไปบ้างไหม ไม่ ม้าก็
ไปล่องนี่ไงม้าก็ไปล่องเรือหรูๆมาใช่ไหมแองจี้ คุณนายม้าก็ไป ใช่

ยาวถุยนี่ วันแรก

จากสามเป็นสอง อ่า เอ้ยนาง เขินเธอกล้องซูมนางนางเขินจากห้ามาเหลือสาม

เอานี่เรื่องนี้ประกาศชื่อ

ได้เวลาประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ร่วมสนุก
เจ้าสมุทรเมื่อวานนี้นะครับ

แห่ง ยินดีกับทุกท่านที่รับรางวัลด้วยนะครับ

เจ็ด เจ็ดใช่ไหม กี่แห่งครับ

แห่งเมื่อกี้เขาเฉลยนี่ไง เจ็ด เจ็ดแห่ง

ใต้ท้องทะเลมีอาณาจักรทั้งหมดเท่าไหร่

เอกกี้ ด่าอีกแล้วนะ ไม่รู้ ทำไมอะ เอก กี้ด่าอีกแล้วด่าใครเธอเอกกี้เนี่ยมันชอบด่าคนรู้ป่ะโอ้ ไม่รู้มันแปลกนะ
มันโรคจิตมั้ง เอาเหรอ อ้าว อุ้ย ไม่ว่าเขาทำไมล่ะ เดี๋ยวเขาก็
เรากลับหรอก เดี๋ยวก็ด่าคุณหรอก เออเดี๋ยวกลับมา ด่าหรอกบ้า กลับมากับข่าวใส่ไข่คุณหนุ่มเอามัวแต่เมาส์คนอื่น ทำไมไฮโซ อะไรครับ ใช่
ทำไมนะ อะไรนะ ไฮโซแพทริกทำไม เอกกี้เขาว่าอะไรอะ
ไม่คิดเธอถามว่าเขาส่งเขา ชูนิ้วกลางเขา ด่าไงเขาด่า ไงคนที่ไป ด่าเขา ไงเธอ อ๋อ เออไม่ใช่อยากรู้ว่าเขาชูนิ้วกลางทำไมอ๋อ โอเคเข้าใจ เข้าใจแล้วก็เอามาลงไอจีใช่ไหมผมพอดีผม ไม่ได้ตามก็ เขาด่าคน ที่ คอมเมนต์ เขาไ ง อะไร เราตุ้ม ใช่เขา แถว นั้นเขารวย

เข้าไปจนถึงในตอนไหน ติดกับมาแต่ตรงนั้น
โอ้ติดเลย ที่ตรงนั้น น่ะ เออ นะ เอ้า
ก็ ลูกสาวเขา เรียนมาแต่เดินข้าม ไปถึงเรื่องของ

ชัยถึงกับปรี๊ดแตก ล่าสุดนะครับ ด่า ใครกัน
ออกมาโพสต์ภาพมองบนรัวๆแบบเบื่อหน่าย

วิธีคิดปรับเปลี่ยนมุมมองเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าเราขาดสติเรื่องราวอาจเกิดขึ้น
อยากเล่าให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการทำงาน
แยกเรื่องส่วนตัวเรื่องงานให้ได้
ถ้าเราไม่พร้อมทำงานก็ควรอยู่บ้าน
เพราะคนที่เขาอยากได้โอกาสในการทำงานมีอีกมากมายจริงๆ

ส่วนคนที่รับโอกาสกลับไม่เห็นค่าในเนื้องาน

แล้วเอกกี้เขาก็แบบว่าไม่ไม่เอกกี้เขา

ฉันไม่ได้ทำงานกับเขา เขาด่าใครเธอ

หรือเปล่าเพราะเธอก็เข้าข่ายอยู่นะ
แล้วแต่ผมไม่ได้ไปทำงานทำงานกับเขา เลย อ๋อเหรอไม่ก็อาจจะแว้ง
เธอกลับเหมือนที่แหวกเธอแหวงคนอื่นไง เข้าใจ ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้

ปฏิบัติธรรมอยู่ที่พุทธคยานะเธอ
ก็อยากรู้ไงช่วงที่พักผ่อนไง กันละ

เรื่องต่อไปก็แมทธิวเลยดีกว่าไหม
ก็เรียก ว่าเป็นการว่า อ่า
เอามาอยู่เมืองไทยแล้วเนาะ เขามาอยู่เมืองไทย อยู่ไทยแล้วใช่ถูก

อะไรอย่างเงี้ย สาวแปลกหน้าอยู่ในเมืองป่วนๆอะไรเงี้ย เออเออ
ก็ช่วยเขาโปรโมทหน่อยสิ เออเนี่ย ช่วยได้

คนตามเขาเยอะกว่าผมตั้งเยอะ เออนะนี่ก็
นางเป็นนางเอกแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วย

คนแบบว่าสม่ำเสมอในการเข้ามาดูของพี่หนุ่มอะ

ก็แฟนเขาก็คิดว่าที่เนี่ยเหมือนกับเป็นบ้านแล้วล่ะ

เวลาเขาขึ้นเครื่องไปนะเขาก็เขาก็นั่ง เก้าอี้ ธรรมดา เออเขาบอก อีโคโนมีเออ
ไม่จำเป็นไปนั่งอะไรเพราะว่า เขาเดินทางเขาพยายามแบบ ถูก
เพราะเขาต้อง save สิใช่ไหมล่ะ เพราะนางทำเอง
ถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาได้เล่นหนังฮอลลีวูดเนี่ย

แล้วเขายังไปต่อยอดในการช่วยเหลือเด็กได้อีกใช่
เขาต้อง save เพราะว่าเขาต้องจ่ายเองหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะเธอก็
ไม่ save ได้ไงเราจะบ้าเหรอไม่มีสปอน เซอร์ อันนี้เขามี ก็จ่าย เอง จ่ายเองสิใช่ไหม เออ นี่มีคน จะพูด ไม่สิเขา เป็นออลลอเรียล นี่จะมีคนก็บอกบอกว่า ก็ใช่ไง ก็นางไม่มี พรมแดงเธอเมืองคานนางไปนะ ไปสิ จ่ายเองสิ เป็นความภูมิใจของนางเ ป็นความภูมิใจผม ก็ภูมิใจกับตัวนาง เออ ชมพู่ อะชมพู่ชมพู่มี เขาเป็นสปอนเซอร์ เออ
ให้ให้ให้พูดถึงเรื่องนางงามวันนี้เขาจะมีรอบรอบพีรีม
ก็เป็นการประกวดก่อนที่จะประกวดวันที่สิบเจ็ด

ก็ในนั้นไม่พูดก็ได้

ไม่ใช่ ฟิลิปปินส์สวยไม่ ใน แฟนคลับ ฟิลิปปินส์จ้ะ เออ อ๋อเขาให้ติเขาเขาให้วิเคราะห์ ใช่ไหม เออ

ถูกเชิญด้วยแล้วต้องไปทำงาน